อีกหนึ่งเรื่องที่ปราบรามเท่าไหร่ก็ยังไม่หมดสักทีก็เรื่องของยาเสพติดนะฮะ
คนร้ายที่เป็นพ่อค้ายาเขาก็อาศัยเหมือนแบบคนทั่วไปตบตาเจ้าหน้าที่
จอดรถริมทางส่งยากันเลย ริมถนนเลยฮะ ส่งอย่างนั้นเลย
ตำรวจบ่อวินเขาก็เลยไปรวบได้คาถนนเลยคุณผู้ชมครับ
ตำรวจชุดปากกรดปรับรามยาเสพติดโรงพักบ่อวินจังหวัดชนบุรีครับ
ออกไปตรวจพื้นที่ก็ขับรถไปขับรถมาผ่านไปยังถนนสายสามสาม
ไปพบนายเสกศักดิ์เพ็งทะเลอายุสามสิบเอ็ดปี ไปยืนคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่หน้าโรงเรียนบ้านเขาหิน

นั้นมี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เมตรแน่นอนก็ถูกจับ
นำไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดก็เจอนะครับ
นายเสกศักดิ์สารภาพกำลังรอส่งยาบ้ากับไอซ์ให้กับลูกค้าอยู่
ลูกค้าเขาอยู่ตามโรงงานในนิคมอุตสาหกรรม
ก็นัดมารับกันมาริมถนนนี่แหละมันง่ายดี

คนทำผิดก็ พยายามขี่รถหนีครับตำรวจก็เลย ขี่รถตาม นั่นไงนี่นะ
แล้วก็ตามจับกลุ่มได้ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ